ช่วงนี้พาไปตรวจสอบในพื้นที่กันหน่อยนะคะ

เพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ก็จะปิดหีบเลือกตั้งกันไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ณ ขณะนี้บริเวณอาคารกีฬาเวทหนึ่งและ

ประชาชนก็ยังทยอยออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าจะไม่มากเท่าช่วงเช้านะคะ

กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดนะคะจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงเข้ามาค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ก่อนที่จะถึงเวลาปิดหีบเลือกตั้งล่วงหน้าในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ

พามาดูบรรยากาศที่หน่วยเลือกตั้งที่

นาทีเท่านั้นค่ะที่จะถึงเวลาปิดหีบเลือกตั้งค่ะ
แต่ก็ยังมีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอย่างไม่ขาดสายค่ะ
บรรยากาศจุดเลือกตั้งล่วงหน้าบริเวณอาคารกีฬาเวทสองและหนึ่งนะคะ
ภายในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแม้ใกล้จะปิดหน่วยลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว
แต่ก็ยังมีประชาชนเดินทางมารอใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะมีจำนวนไม่มาก
แม้จะมีจำนวนไม่มากนะคะเนื่องจากส่วนใหญ่มาใช้สิทธิ์กันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
ซึ่งจากการสังเกตของทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พบว่าส่วนใหญ่ผู้ที่มาใช้สิทธิ์ที่นี่นะคะ
เป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวและคนทำงานค่ะซึ่งที่นี่มีความคึกคักตลอดทั้งวัน
เพราะหน่วยที่เดินเพราะเป็นหน่วยที่เดินทางมาได้สะดวก
อยู่ติดกับถนนใหญ่ค่ะทางนี้ค่ะทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ได้เข้าไปพูดคุยกับกลุ่มนักศึกษา
และประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตต่างก็บอกว่า
มาใช้สิทธิ์ที่ศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงไม่มีปัญหาใดนะคะ
ได้รับความสะดวกแต่สำหรับผู้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
ก็ค่อนข้างที่จะสับสนกับบัตรเลือกตั้งที่แตกต่างจากการประชาสัมพันธ

ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าก็ครั้งแรกก็เลยตื่นเต้นแต่
แต่ว่าก็ยังงงอยู่ว่าจะเลือกใคร
เป็นการเลือกครั้งแรกก็ต้องแบบเลือกให้ดีหาข้อมูลมาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันเยอะค่ะ ปกติถ้าเห็นมันก็จะหนูเห็นแค่ไม่ไม่หลายพักขนาดนี้ค่ะ
แต่ว่าพอมาดูจริงคือมันหลายพักมากก็เลยแบบงงนิดหน่อยค่ะ
แต่มันก็มีที่ดีก็คือมีแบบพวกเป็นโลโก้แล้วก็เป็นรายชื่ออะไร
สำหรับหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่อาคารกีฬาเวทหนึ่งและสองนั้นนะคะ
มียอดรวมผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไว้ทั้งหมดนะคะ
คนค่ะจากทั่วทุกภาคเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลกับเราว่าในจุดนี้ถือว่าราบรื่นไปด้วยดีค่ะ
มีผู้มาใช้สิทธิ์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ส่วนการจัดเก็บบัตรเลือกตั้งหลังปิดหีบลงคะแนนในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่จะนำบัตรเลือกตั้งขนขึ้นรถของปรายศนีย์
ที่มาจอดรอตั้งแต่เวลาสิบหกนาฬิกาแล้ว
จากนั้นจะนำไปรวมกันที่ปรายศนีย์หลักสี่ค่ะ
และขณะนี้นะคะรถปรายศนีย์ก็ได้มาถึงที่หน่วยเลือกตั้งศูนย์กีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแล้วนะคะ
แต่เราก็ได้รับการยืนยันจากทางผู้อำนวยการศูนย์เลือกตั้งนี้นะคะว่า
แม้ว่าจะถึงเวลาปิดหีบเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานะคะ
หากประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันนี้นะคะ
ถือใบที่เรียกว่าสลิปแสดงเจตจำนงในการเลือกตั้งนะคะอยู่
ก็ถือว่ายังสามารถใช้สิทธิ์ได้จนกว่าประชาชนที่ตกค้างในพื้นที่อาคารกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงจะหมดค่ะ
ทั้งหมดคือการรายงานข่าวบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่นี่นะคะ
ศิริวัณรักษัตริย์รายงานค่ะ ขอบคุณคุณศิริวัณรักษัตริย์นะคะ ก็เห็นบรรยากาศก่อนปิดหีบนะคะ ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเนี่ยนะคะ